นักร้องนักแสดงสาวคนนี้จันจิจันจิรานะคะ
ก็ออกอาการน้อยอกน้อยใจขึ้นมา
เพราะว่าจริงแล้วเธอมีข่าวกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างมาริโอเมาเลอร์ขึ้น
ถูกต้องแล้วค่ะจริงแล้วหลายคนนะคะจะรู้จักเธอก็เพราะว่าเธอเนี่ยสนิทกับพระเอกหนุ่มมาริโอไง
แต่จริงเธอก็อยากจะให้รู้จักเธอในฐานะนักร้องนักแสดงมากกว่า
ก็เลยทำให้เธอออกอาการน้อยใจผ่านสื่อแบบนี้แหละค่ะ
ออกอาการน้อยใจผ่านสื่อหลังจากที่นักร้องนักแสดงสาวจันจิจันจิรา
ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าผลงานของตัวเองยังไม่เป็นที่รู้จักเท่าที่ควร
ก็ยังไม่อยากพูดถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มฮอตอย่างมาริโอมาวเลอร์
เนื่องจากเจ้าตัวมองว่าอยากให้เป็นที่รู้จักด้วยผลงานมากกว่ากระแสข่าว
ซึ่งสาวจันจิเผยว่าเส้นทางในวงการบันเทิงของตัวเองนั้นต้องใช้เวลาในการสร้างผลงานด้วยฝีมือที่มีคุณภาพ
และต้องอาศัยคนรอบข้างช่วยสนับสนุนจึงไม่อยากให้ใครมองว่าเกาะคนอื่นดัง
ก่อนจะเผยว่าพี่ชายคนสนิทไม่เคยชวนไปร่วมสังกัดเดียวกันเพียงแค่ให้คำปรึกษาที่ดีมาโดยตลอดก็เท่านั้นค่ะ

กับข่าวเป็นข่าวกับพี่เขาอะค่ะก็เลยอาจจะน้อยใจหน่อยค่ะแต่ก็พยายามทำงานตรงนี้ให้เต็มที่อะค่ะพยายามอยู่กลัวที่เราจะไปเกาะเขาหรือเปล่าเพราะว่าด้วยงานของจิด้วย
มันใช้คนอื่นในการนำทางหรือเปล่ามันก็มันน่าจะมีส่วนนิดนึงแล้วก็บวกกับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยจริงๆว่าตรงนั้นสำ
คัญกว่า ไม่อยากให้พี่เขามีผลกระทบกับข่าวที่จริงๆเกิดขึ้นไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นจริงไม่เคยคุยเรื่องว่าย้ายไปอยู่ช่องไหนหรืออะไรถ้าจะ
ไม่เป็นไรนะอย่าเพิ่งน้อยใจเลยนะคะ
ยังไงก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ฝีมือในอนาคตก็แล้วกัน